ต้องถามพี่ทิเป้ดีกว่า สวัสดีค่ะ จะเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงที่สุดเพราะเต้นทุกเช้าเลย
ออกกำลังกายสักแค่ห้านาทีหรือว่าหนึ่งนาทีเนี่ยครับมันก็มีความสุข
ทำให้ร่างกายนะครับตั้งแต่สมองยันถึงระดับล่างมันได้ออก

สองสามสี่ สีสันข่าวเช้าตรู่ไทยรัฐมาแล้วครับ นี่เขาทำจริงๆด้วย
แม่นะครับ คุณอรัชพรสั่งอะไร ผมก็ทำหมดแล้วครับ เพราะเขาน่ารัก เพราะสีสันข่าวเช้าตรู่นะครับ
ต่อไปนี้ครับเป็นเรื่องราวของการออกกำลังกายครับ จะเป็นอย่างไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ
ออกกำลังกายแต่เช้าเลยนะครับอ้าวกลิ้งหน่อยอ้าวนั่งอ้าวอายอายอายอายหมุนตัว
ถ้าไฮไฟ สวัสดีและสวัสดีอีกรอบ ไปนอนไปนอนแล้วมากินได้
แม่ฝึกดีๆแบบนี้นะครับทำได้มีรางวัลครับผม
แม่น้องหมาน่ารักจริงๆ
เตือนหนึ่ง เตือนสอง เตือนสาม ไม่ไม่ไม่
แม่เจ้านายครับขอหนูกินหน่อยนะครับ
สะกิดขนาดนี้ยังไม่สนใจหนูเลย
หิวนะหิวนะแบ่งกันนิดหน่อยยังไม่ให้เลย
สวัสดีลูกๆตื่นเช้าๆแบบนี้มาสวัสดีกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับ
ไม่ครับผมกลัวไม่ครับกลัว
พ่อเองลูกพ่อเองพ่อเองลูกจำพ่อได้ไหมพ่อเองลูก
พ่อครับหนูกลัวหนูกลัวห้องห้องห้อง
มองเห็นอยู่นั่นก็คือตัวบึ้งแมงมุมยักษ์
ที่คนไทยหลายภาครับประทานและรู้จักกันดีในชื่อว่าตัวบึ้งครับ
นำมาลวกน้ำร้อนก่อนนะครับเพื่อให้เขาอยู่นิ่งๆนะครับ
แล้วก็นำน้ำมันพืชเทลงกระทะแล้วนำมาทอดกระเทียมพริกไทย
เจียวกระเทียมนิดเอาตัวบึ้งลงไปเราก็จะได้บึ้งยักษ์ทอดกรอบหอมอร่อย
เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยนะครับคุณผู้ชม
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ